บอกได้เลยโอเคไหม ก็นอยอะ
แค่แค่ทำตามหน้าที่แล้วก็พูดแล้วก็อยากให้มีทำได้ในสิ่งที่มีพูดด้วย อยากให้มิ แกะ นี่ก็ คือคิดว่าลิฟ
ก็คือส่วนตัวลิฟก็สบายใจสบายใจที่ได้ที่ได้ที่ได้พูดไป
ก็คือไม่อยากคือไม่อยากเราไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดี เราก็เพียงแต่ว่าทำบทบาท
แล้วยูมิโกะล่ะคะรู้สึกสบายใจขึ้นบ้างไหม?
ก็ตอนแรกก็น้อยน้อยใจไม่คิดว่าแบบโอลิฟจะพูดแรงขนาดนั้น
คิดว่าแบบโอลีฟเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปหรือเปล่า
เพราะว่าพูดแบบต่อหน้าคนอื่นๆเราก็แบบเหมือนหักหน้ากันอะไร

แต่ตอนนี้ก็คือเคลียร์กันแล้วก็โอเคขึ้นเพราะ
ก็เข้าใจโอลิฟอยู่แหละว่าทำไปเพราะหน้าที่

นะ เพราะว่าเราอยู่ในเวทีนะ

อินเพราะไปดูอีกเวทีหนึ่งมาใช่ไหม อืมมันก็นั่นแหละ

พอพอพอเราเหมือนได้รับ หน้าที่มา
ได้ รับมอบหมายมา ว่าจะต้อง ทำยัง ไงอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องไปโอ้ไป ทำการบ้าน มา

จะเต็มตาเหมือนเขาเลยที่ไปดูใช่ไหมคะ
โอเคแล้วมีอะไรจะบอกยูมิโกะไหม

ให้ช่วยก็บอกได้เลย
แล้วตอนแรกนี่เห็นว่าจะลาออกจากการเป็นโค้ช
เลยเหรอคะ ใช่เพราะว่า คือมันคือมันก็มีหลายเยอะอะค่ะ
ที่มามองว่ามันไม่เหมาะสมหรือมอง
ว่าเอ้ยเราเรามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็
ก็เสียใจแต่ว่าเจตนาของเราอะ
เราได้รับหน้าที่หรือบทบาทมา
ก็อยากจะทำมันออกมาให้เต็มที่

คือทางแม่น็อตแม็กซิมเอ่อคนจัดเวทีประกวดมิสเซ็กซี่ไทยแลนด์ก็
ก็คือว่ามันมันมันมันไม่ไม่ไม่ใช่มันคนละประเด็นมันคนละอย่าง
กันก็คือแกก็มองว่าให้ให้มองภาพรวม
คือคือพอเวลาคุยแกก็บอกว่าเราต้องมอง
ภาพรวมเราไม่ได้มองแค่ คนใดคนหนึ่ง
หรือโค้ชคนใดคนหนึ่ง หรือว่าผู้เข้าประกวดคนใดคนหนึ่ง

เห็นว่าไปดูพี่นางแบบชื่อดังที่เคยโดนกระแสดราม่าแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ว่า แบบว่า คืออ๋อแล้วไปกินกับเขาเหรอคะ
คือโค้ชต้องทำยังไง การเป็นกรรมการเวทีประกวดต้องเป็นยังไง
คือเราก็พยายามศึกษา แต่เพียงแต่ว่า

คำ พูดของเรามันอาจจะ เหมือนเราคุยกันกับเพื่อนกับพี่น้อง เหรอคะ
เหมือนคนในครอบครัวกันมากกว่าเหมือนเราเตือนกันตรงๆมากเกินไป
คำมันเลยอาจจะออกไปแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ